มันมีความไม่แน่นอนนี่สิเรื่องของการรวมเสียง
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลของ ฝั่งก้าวไกลที่จะได้เป็นแกนนำเนี่ยนะ ครับ
ทุกครั้งเวลามีความไม่แน่นอนความยังไม่ชัวร์เนี่ย
เป็นสิ่งที่นักลงทุนในตลาดหุ้นเขาไม่ชอบกัน
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเนี่ยคุณผู้ชมติดลบไปเกือบ ยี่สิบ จุดครับ
ไปดูสักหน่อยภาพรวมในตลาดหลักทรัพย์ไทยเมื่อวานนี้
เปิดตลาดมาตอนเช้าเนี่ยเขียวก่อนนะ เขียวเป็นบวกอยู่แป๊บหนึ่ง อ่า
จากนั้นก็ติดลบตามแรงขายของนักลงทุนตลอดทั้งวันเลยคุณผู้ชมฮะ
จนไปปิดเอาตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยลบไป สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด จุดครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลบลงไปนี่ฮะ หนึ่งจุดสองแปดจุด หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามแปด จุดครับ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ถามว่าทำไมอะนักวิเคราะห์เขามองเรื่องนี้ยังไง อืม
เขาประเมินไปในทิศทางเดียวกันว่านักลงทุนยังมีความกังวลเรื่องการจัดตั้ง
รัฐบาลผสมและ การโหวตเลือกนายกด้วย ก็เลยเทขายหุ้นไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยง ค่ะ อืม
เพราะว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงครับหุ้นเนี่ย ส่วนหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็มีการปรับราคาลดลงเช่นกันครับ
สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลต่อนโยบายของรัฐบาลใหม่ที่อาจจะเป็น พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นแกนนำ
เห็นว่าแสนสิริก็ลงเหรอเมื่อวาน
ราคาลดลงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะเหมือนกันคุณผู้ชมไปปิดที่ สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น
แล้วถามว่าหุ้นอะไรที่จะได้อานิสงส์ จะได้เป็นผลบวกในกรณีที่เป็นก้าวไกลเป็นแกนนำแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จนะคุณผู้ชม เออ
ไปถึงหุ้นค้าปลีกด้วยครับบรรดาห้างต่างๆนะฮะ ค่ะ นักธุรกิจผู้ลงทุนเขาอยากได้อะไรจากการเมืองตอนนี้
จัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้ได้เร็วๆครับ อยากได้ความชัดเจน
จัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้ได้เร็วฮะ ก็นี่แหละเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะเป็น
ไปตามไทม์ไลน์กกตก็จะรับรองภายใน หกสิบ วัน มันก็จะอยู่ที่ประมาณ
สิบสาม กรกฎาคมไม่เกินนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะเลือกประธานสภา อืม
ประชุมสสสวแล้วก็เลือกนายกต่อไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มา